เรื่องนะเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์ของตัวเองที่ไม่ได้ในครั้งแรกสุดท้ายมีการปรับปรุงสถานะจนได้รับในครั้งที่สองเขาเริ่มจ่ายเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ทำให้คุณลุงคนนี้ จะมีเงินเข้าบัญชี หนึ่งหมื่น บาทนะรวมจากเมื่อเดือนแรกที่ได้ด้วยนะครับแต่ปัญหาก็คือ ไหว้วานคนที่อยู่ข้างห้อง ช่วยไปดูให้หน่อยนะเพราะว่าไม่รู้
นี่นะครับผู้ชมครับผู้ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยชื่อในเล็กปิ่นปานอายุหกสิบสามปีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับอยู่ในห้องเช่าในซอยสุขสวัสดิ์หมู่สิบเอ็ดตำบลบังคุอำเภอพระประแดงลุงเล็กบอกว่าเมื่อเช้าวันที่สี่พฤษภาคมหลานชายโทรมาบอกว่าได้เงินเยียวยาแล้วนะอ่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะให้หลานช่วย
ต้องได้เงินเยียวยาด้วยแล้วก็ได้เงินที่เป็นเบี้ยผู้สูงอายุด้วยทีนี้พอไปอัพสมุดบัญชีของตัวเองมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเลขศูนย์มันเยอะอืมลุงยอมรับว่าลุงเนี่ยความรู้น้อยไม่รู้หนังสือค่ะเลขศูนย์มันเยอะเหลือเกินก็งงไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเท่าไหร่อ่าเนี่ยฮะก็กลับมาที่ห้องเช่าเจ

มาแล้วมาให้ผมสองพันบอกเออไอ้หนูขอบใจนะ นี่ฮะสองผัวเมียคู่นี้นะถ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเอาสมุดบัญชีลุงไปนะครับแล้วก็ให้แฟนเนี่ย
คุยกับลุงอยู่ที่ห้องบอกลุงไม่ต้องไปด้วยหรอกคุยกับแฟนหนูนี่แหละนะค่ะ
แล้วหญิงสาวที่ชื่อน้ำก็ไปจัดกงจัดการเรื่องกดงงกดเงินอะไรให้ลุงหมดเรียบร้อย

นะหลังจากนั้นสองสามีภรรยาเก็บข้าวของออกจากห้องเช่าไปเลยฮะ
ที่อยู่ข้างกันไม่อยู่ด้วยกันแล้วไปเลยครับ
ลุงเล็กก็โทรไปหาหลานชายนะครับ
เพื่อบอกว่าเออเงินเยียวยาเอามาแล้วนะเนี่ยได้มาสองพัน
แสดงว่าโดนเขาเอาไปแปดพันแล้วเนี่ย
เพราะต้องได้สองเดือนไงเขามาขอในการเรื่องการทบทวนสิทธิ์
มีการปรับปรุงสถานะก็ได้สองเดือนรวมเป็นหมื่นหนึ่งนะครับ
โดนไปแปดพันเอาเงินมาให้ลุงแค่สองพัน
สมุดบัญชีของลุงเนี่ยมีเงินเข้ามาสี่พฤษภาคมหนึ่งหมื่นบาทนี่คือเงินเยียวยานะครับ
แล้ววันเดียวกันที่ว่าให้สองสามีภรรยาข้างห้องช่วยดูให้แล้วฝ่ายภรรยาไปกดให้เนี่ย
เงินถูกกดออกสามครั้งครั้งแรกกด หนึ่งพัน

ครั้งที่สามกดหนึ่งพันบาทเท่ากับว่าหมื่นนึงเกลี้ยงบัญชี

ห้องล็อกกุญแจไว้แต่ของยังอยู่ครับ

เขาก็หาเช้ากินค่ำ
เขาก็เก็บแผงผลไม้เขาได้วันละหกสิบบาท
คืออยากจะเอาเงินมาคืนเขา
คือคนก็เดือดร้อนกันทุกคนนะครับ
นี่ฮะหลานชายที่เป็นคนทำเรื่อง
ขอรับเงินเยียวยาลงทะเบียนให้กับลุง
สุดท้ายฮะลุงก็มาถูกสองสามีภรรยา
อยู่ข้างห้องเอาเงินไปนะครับ

ภรรยาเสียชีวิตไปสองปีแล้วนะครับ
ทำเรื่องของเงินเยียวยาตั้งแต่มีนาคมรอบแรกนี้ไม่ผ่าน
ก็มีการยื่นทบทวนสิทธิ์อะไรนะฮะก็มีการปรับปรุงสถานะ
แล้วก็ได้ครั้งที่สองรอบสองก็เลยได้รวมสองเดือนหนึ่งหมื่นเนี่ยเห็นไหม
ล็อกเลยห้องนี้ ล็อกเลยนะครับ โอ้โหไปเลยอะ
ลุงเล็กฝากบอกสองสามีภรรยาคู่นี้ว่าลุงเนี่ยลำบากนะขอเงินคืนเถอะ
ค่าเช่าห้องเดือนละพันกว่าบาทตอนนี้ยังไม่ได้จ่ายเลย
ถ้าลุงไม่ลำบากลุงไม่คงไม่ลงทะเบียน
แล้วก็ตัดเพราะว่าสงสัยชาติก่อนจะไปเอาเงินเข้ามามั้งเนี่ย
ชาตินี้เขาเลยมาเอาเงินคืน
สพพระประแดงกำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาเบาะแสสองสามีภรรยาคู่นี้นะครับ
ก็จะต้องมาดำเนินคดีกันต่อไปนะแม่

แต่รายงานข่าวบอกว่าตำรวจรู้พิกัดคร่าวแล้วนะว่าสองสามีพระยาคู่นี้ไปอยู่ที่ไหน

แล้วเหมือนกับว่าเป็นชาวเมียนมาด้วยไง